เห็นอาจารย์เฉลิมชัยศิลปินแห่งชาติอาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพิพัฒน์เนี่ย
อัดคลิปนะแล้วก็น้ำตาคลอ ร้องไห้นะครับ
ในคลิประบายความในใจหลังจากที่คอรมอมีมติโยกย้าย
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย อาจารย์เฉลิมชัยบอกว่า ค่ะ
โอ้โหนี่กระทบกับงานศิลปะระดับโลกที่จะมีขึ้นที่เชียงรายในปีหน้าเลยนะ
เอาลองฟังอาจารย์เฉลิมชัยหน่อยครับ ต่างประเทศด้วยคาดหวังว่าผมเนี่ยเป็นคนจัดต้องยิ่งใหญ่นะ แล้วก็ได้ผู้ว่าที่เข้าขากันด้วยนะ กระทรวงวัฒนธรรมก็เต็มที่อัดเต็มที่หนุนเต็มที่แต่ว่า ยากตอนนี้ผมยากแล้วผมถอดใจแล้วนะฮะ บอกก่อนนะไม่เอาแล้ว อย่าคาดหวังกับ
ผมแล้วนะเป็นเรื่องของรัฐบาลไม่ใช่เรื่องของผมแล้ว
แล้วก็ผมก็คิดว่าวางมือแน่เพราะว่าไม่ไหวแล้ว
ทุกข์ใจเปล่าๆสิ้นหวัง พี่น้องอย่ามาคาดหวังกับผมนะ
เชียงรายบินาเล่ล้มเหลว ไม่เกี่ยวกับผมนะ
นี่ค่ะ คืองานอาจจะมีขึ้นปีหน้านะปีสองพันยี่สิบสามนะฮะ
นาเล่นี่เป็นชื่อเกี่ยวกับนิทัศกาลศิลปะระดับโลก เป็นภาษาอิตาลีนะฮะ ค่ะ
ซึ่งเขาก็จะไปจัดในหลายประเทศนะครับ
นี่ไทยเราจะจัดปี สองพันยี่สิบสาม ทีนี้อาจารย์เฉลิมชัยที่อัดคลิประบายเนี่ย
เป็นคลิปที่ระบายหลังจากที่มติคณะรัฐมนตรีนะครับ
มีคำสั่งโยกย้ายนายพาสกร บุญยลักษณ์ผู้ราชการจังหวัดเชียงราย ไปเป็นผู้ราชการจังหวัดกระบี่
แล้วให้นายพุทธิพงศ์สุริมาตรผู้ราชการจังหวัดกระบี่มาเป็นผู้ราชการจังหวัดเชียงราย
ก็เป็นคำสั่งโยกย้ายของกระทรวงมหาดไทยนะครับที่มีมติคอลโมทั้งหมดสามสิบเจ็ดตำแหน่ง
เป็นผู้ว่ายี่สิบหกจังหวัดนะฮะผู้ตรวจอีกสิบเอ็ดตำแหน่ง
คืออาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยบอกว่า อดีตผู้ว่าเชียงรายก็คือผู้ว่าภาสกรที่ถูกย้ายไปกระบี่เนี่ย
เพิ่งมาเป็นผู้ว่าเชียงรายได้ไม่นานนัก และกำลังเตรียมจัดงานมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale เชียงราย สองพันยี่สิบสาม ในปีหน้า
ทีนี้พอย้ายผู้ว่าเชียงรายที่ทำงานเรื่องนี้กันมาออกไปจากพื้นที่เนี่ย ก็เกรงว่าจะกระทบกับงานศิลปะระดับโลก
อาจารย์เฉลิมชัยบอกว่า ไม่รู้ ว่าคำ สั่งย้ายเนี่ยจะ เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่อง การเมืองหรือ เปล่า ผมนี่คาดหวังมากนะ สร้างหอ สมุดด้วยมือถือตัวเองสามสิบห้า ล้านเพื่อรองรับคนอายุหกพอ
แต่ว่าอดีตผู้ว่าเชียงรายนายพาสกรบุญยลักษณ์รู้เรื่องงานศิลปะเป็นอย่างดี
ลุยงานไทยแลนด์เบียนาเล่เชียงราย สองพันยี่สิบสาม มาด้วยกัน ตั้งแต่ยังเป็นรองผู้ว่า
ซึ่งก็คาดหวังในตัวผู้ว่าคนนี้เอาไว้มาก แล้วก็ตั้งเป้าว่างานศิลปะของโลกที่จะมาจัดที่เชียงรายประเทศไทยเนี่ยจะยิ่งใหญ่
จะสร้างรายได้ให้กับจังหวัดเป็นอย่างมาก
ในส่วนของตัวอาจารย์เฉลิมชัยเองอาจารย์เฉลิมชัยบอกว่า ทุ่มทุนกับงานนี้ถึงขั้นสร้างหอศิลป์ขึ้นมานะฮะ
ด้วยเงินของตัวเองสามสิบห้าล้านบาทเพื่อรอรับงานดังกล่าว
หน้าแบบนี้เลยน้ำตาคลอเลย
บอกพอผู้ว่าที่ทำงานเรื่องนี้มาถูกย้ายออกไปเนี่ย
งานนี้ซึ่งไม่ใช่แค่ความหวังของคนไทยอย่างเดียวแต่
คือความหวังของคนทั้งโลกเนี่ย มันอาจจะพังลงไปเลยก็ได้
อันนี้อันนี้อาจารย์เฉลิมชัยบอกนะอาจารย์เฉลิมชัยบอกว่าไม่รู้ว่าผู้ว่าคนใหม่ที่มาอยู่เชียงรายเนี่ย
จะมีความรู้ความสามารถเรื่องงานศิลปะเท่าผู้ว่าคนเก่าหรือเปล่า
แล้วงบประมาณของการจัดงานตอนนี้ก็ถูกตัดเหลือนิดเดียว
ทำให้ตัวเองเนี่ยคืออาจารย์เฉลิมชัยตอนนี้ถอดใจแล้วอยากจะถอนตัวแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้างานนี้ล้มเนี่ย ก็อย่ามาโทษตัวอาจารย์เฉลิมชัยนะ
เดี๋ยวรอดูทางทางมหาดไทย
ค่ะเดี๋ยวรอดู ทางผู้ว่าเองมา ชี้แจงมาตอบหน่อยเนอะหรือว่า เอ่อผู้ว่า
คือทั้งผู้ว่าคนเก่าและคนใหม่เนอะก็อยากจะได้ฟังเสียงและมุมมองของทั้งสองท่าน
หรือว่าตกลงมันเกี่ยวกับเรื่องการย้ายผู้ว่าหรือว่าเรื่องงบที่มันเหลือนิดเดียวก็ต้อง
เดี๋ยวต้องให้อาจารย์เฉลิมชัยอธิบายให้ชัดอีกทีนึงว่าเออตกลงปัญหามันเกิดจากเรื่องไหนกันแน่
คือเคยคุยกับอาจารย์เฉลิมชัยแกบอกว่าตั้งใจที่จะทำให้จังหวัดเชียงรายเนี่ยเป็นศูนย์กลางของศิลปะ
จะ รวบรวมศิลปินแล้วก็คือจะจัดงานศิลปะให้เยอะให้มันยิ่งใหญ่อะอืม
กระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วย